ตอนที่แบบว่ามีโมเมนต์หนุ่มหล่อ

คุณผู้ชมบอกเลยว่าพอโดนขอแต่งงานปุ๊บ

มันสว่างวาบกว่าเดิมอีก
ไปไหนที่ไหนก็เปล่งประกายออกมาแบบสุด

เจาะไมค์สัมภาษณ์พี่วุ้นเส้นมา

ทุกคนชูป้ายไฟเชียร์ให้สาววุ้นเส้น
รีบมีเบบีด่วนตามเพื่อน
นางฟ้ามาให้ทันเพราะว่าเดี๋ยวจะตามไม่ทันนะจ๊ะ
นี่เขายังไม่ทันแต่งนะเพื่อนเชียร์ให้มีลูกแล้วนะ
พร้อมกับบอกว่าสาววุ้นเส้นเนี่ยมีความเป็นแม่สูงมาก
เพราะเวลาอยู่กับหลานคือเลี้ยงมาหลายหลานแล้วไง
หลานผ่านมาหลายมือหลายคนแล้วเออนะคะ

เจอเพื่อนเชียร์หนักขนาดนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงบ้าง
เดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะออร่าคุณแม่ก็มานะเนี่ย
พอวุ้นแต่งงานแล้วฉันเชียร์ให้แบบมีเบบี
เธอไม่ดูวัยฉันเลยฉันก็แบบยากแล้ว
แต่ว่าเราเหมือนเราไม่ได้รีบเพราะว่า
จริงวุ้นคิดว่าทุกอย่างมันเป็นโชคชะตาเหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่ได้รับปากเพราะว่าเรารู้สึกว่า
ถ้ามันใช่มันถึงเวลาที่เขาจะมา
ถ้าเขาจะมามันจะรู้เองว่าถึงเวลา

แต่ว่าด้วยวัยอย่างเราเราก็ต้องปรึกษาหมอแล้ว

ก็ถึงค่อยคิดสเต็ปต่อไปว่าแต่งงานแล้วค่อยมีลูกอะไรอย่างนี้

อีกหนึ่งเรื่องค่ะนอกจากช่วงนี้ไปไหนมาไหน
คนรอบตัวจะเข้ามาแสดงความยินดีเรื่องการเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวใช่ไหม
หลายคนก็ชื่นชมมุมมองความรักของสาววุ้นเส้นนะ
วุ้นบอกว่าเชื่อเสมอว่าทุกคนคู่ควรกับการได้เจอความรักที่ดี
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามค่ะ

คืออย่าไปแบบจมกับอะไรที่ทำให้คุณไม่มีความสุข
คนเราในชีวิตหนึ่งเราควรจะเจอความรักที่ดี
ใช่ยังไงก็ต้องเจอไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ด้วยนะ
เพราะว่าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยฉันสามสิบแล้ว
ฉันต้องแบบแต่งงานแล้วกับคนนี้ที่อยู่ตอนนี้

มีความมั่นใจมีความสุขแล้วก็แบบ
เราแฮปปี้เรื่องงานแฮปปี้เรื่องคนรอบข้าง

ก็ต้องรอกันไป อย่างหนึ่งคือที่เชื่อคือทำตัวเองให้ดี
เอาตัวเองไปอยู่ในที่ดีเดี๋ยวเราก็จะเจอความรักดีเข้ามา